ที่วางแผนมาเช่าตึกเปิดร้านรับซื้อขายอัญมณีบังหน้า

ปรากฏว่าช่วงที่ไปส่องเพชรนั้น
ก็ฉวยโอกาสในการขโมยเพชรของลูกค้าหนีไปหน้าตาเฉยเลยนะครับ

ห้องแถวห้าชั้นสองคูหาที่ด้านบนยังคงติดชื่อบริษัทแห่งหนึ่ง
ซึ่งไม่เกี่ยวข้องใดกับการทำหน้าร้าน
ในการรับซื้อขายอัญมณีและเพชรนินจินดาต่างๆนานา
แม้วันนี้การลงพื้นที่ไปที่ร้านดังกล่าว
จะพบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจนำเส้นโพลิสไลน์
ขึงกั้นคนนอกห้ามเข้าพื้นที่
แต่ที่ประตูกระจกบานที่เสียหาย
ก็ยังคงมีช่องเพียงพอที่จะมองลอดเข้าไปภายในร้าน
ก่อนจะพบว่าผู้ก่อเหตุรายนี้ได้จัดฉากเอาไว้
ด้วยการวางโต๊ะทำงาน โซฟานั่งเล่นสำหรับมุมลูกค้า

ด้วยการติดโปสเตอร์คุณสมบัติเพชรพลอยชนิดต่างๆ
ซึ่งการทำลักษณะนี้แม้จะดูไม่น่าเชื่อถือ
แต่มันก็เพียงพอต่อการตบตาให้มีผู้มาติดกับได้
ที่เกิดเหตุแม้จะเกิดขึ้นใจกลางกรุงเทพมหานคร

แต่ช่วงที่เกิดเหตุกลับมีผู้เห็นเหตุการณ์เพียงแค่ไม่กี่คน
ซึ่งหนึ่งในผู้เห็นเหตุการณ์อย่างชายเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ที่เปรียบเสมือนคนบ้านใกล้เรือนเคียง

ผู้ก่อเหตุได้เข้ามาเช่าห้องแถวนี้เพียงแค่ สิบเอ็ด วัน
โดยระหว่างที่มีการเช่านั้นก็ได้มีการจัดเตรียมร้าน
และตลอดเวลา สิบเอ็ด วันที่ผ่านมา
ไม่เคยมีลูกค้าเข้ามาสอบถามข้อมูลเลย

แทบดูไม่ออกว่านี่คือร้านรับซื้ออัญมณี
แต่ทว่าระหว่าง สิบเอ็ด วันที่ผ่านมา
ที่ห้องแถวแห่งนี้ก็มีผู้คนแปลกหน้า
วนเวียนเข้าออกทั้งชายและหญิง
นี้พักใหญ่ๆพอออกมาขายก๋วยเตี๋ยวก็จะมาเยืนอยู่ เขามาเปิดร้านได้นานหรือยังฮะ ได้ สิบเอ็ดวันอะต้นเดือนครับ ได้คุยกับเขาบ้างไหมครับ ไม่เคย
คุยอะก็เห็นเขาเราก็ไม่ได้ไปยุ่งกับเขาอะ ครับ ที่เขามากินก๋วยเตี๋ยวร้านเราอะครับ เห็นท่าทางเห็นนิสัยเห็นอะไรเขาเขาดู ก็ไม่มีพิรุธอะไรนะไม่มีพิรุธอะไร เขามีเพื่อนหรือใครไปมาหาสู่เขา ไหม ไม่ ก็เห็นส่วนมากจะเห็นเขานะ

วันอาทิตย์ ไม่รู้ไม่รู้ แต่เราไม่รู้ว่าเขามี

วันเกิดเหตุคือช่วงบ่ายสองของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม
มีชายชาวอินเดียเดินทางมาพร้อมกับเพื่อนชาวไทย
มาติดต่อขอขายเพชรน้ำดีสิบกรัต
ที่มีมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท

ภายใต้กระจกเงาทึบสีดำ
ก่อนที่เจ้าของร้านในคราบมิจฉาชีพ
จะออกอุบายว่าขอวัดคุณภาพเพชรจากแสงธรรมชาติ
ที่กระทบกับเพชรเพื่อประเมินราคา
บริเวณตรงนี้ก็คือจุดที่ผู้ก่อเหตุ

ของผู้เสียหายชายชาวอินเดียออกมาตรวจสอบคุณภาพ
ด้วยการวัดจากแสงแดดนะครับ
และทันทีที่ผู้เสียหายชาวชาวอินเดียเนี่ยอยู่ด้านในเผลอ

หลบหนีด้วยการชิงเพชรน้ำหนักกว่าสิบกรัต
เดินมาตามเส้นทางบริเวณตรงที่ผมยืนนะครับ
แล้วก็จังหวะนั้นเนี่ยมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขับมารับเขา
และเขาก็ขับหลบหนีเข้าไปภายในซอยแห่งนี้ครับ
ตรอกซอกซอยที่มิจฉาชีพเลือกหลบหนีคือซอยสองพระ
ซึ่งซอยนี้คือเส้นทางลัดสำหรับตัดเข้าสู่ถนนพระรามสี่

ชุดสืบสวนสามารถไขกุญแจเส้นทางการหลบหนีของมิจฉาชีพได้
ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุไปจนหลังฉกเพชรน้ำดี
และที่สำคัญการติดตามความคืบหน้าในการล่าตัวมิจฉาชีพนั้น
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า
รู้ข้อมูลและสามารถยืนยันตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว

คนร้ายรายนี้จะต้องถูกจับอย่างแน่นอน
สวนพนักงานสอบสวนนะครับขณะนี้ มีผู้ร่วมกระบวนการ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งคน ส่วนผังชาร์ตเหล่านี้ที่ตำรวจได้นำมาเปิดเผยต่อสื่อมวลชน

และยานพาหนะสำหรับการหลบหนีของมิจฉาชีพ

เบื้องต้นตำรวจเชื่อว่ามีมากกว่าสี่คน
และจากการตรวจสอบประวัติอาชญากรรม
ตัวผู้ก่อเหตุเคยถูกดำเนินคดีฐานชิงทรัพย์

ในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีเมื่อปี ห้าเก้า

เพื่อมาก่อเหตุซ้ำในครั้งนี้เป็นหนที่สอง
ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพณัฐพงษ์เรียบสันเทีย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน